สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เที่ยงแบบนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคย อยู่กับเชอรี่แล้วก็พลอยค่ะ
ค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนุ่นระบิดานะคะ

แสดงความเสียใจกับคุณนุ่นระมิดานะคะหลังจากที่เธอได้สูญเสียคุณแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ
เจ้าตัวก็ได้โพสต์เศร้าในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะบอกว่าคนเราเกิดมาต่างก็มีภาระและหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแตกต่างกันออกไป
ถือว่าคุณแม่ได้ทำหน้าที่ของการเป็นแม่และภรรยาอย่างครบถ้วนแล้วในชาตินี้นะคะ
เพราะสิ่งที่คุณแม่อยากได้คุณแม่ก็มีหมดแล้วครบถ้วนมีสามีที่ดี
แล้วก็ดูแลแม่อย่างดีจนถึงวาระสุดท้ายฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องห่วงอะไรอีกต่อไปและหลับให้สบายนะคะ
โดยงานศพของคุณแม่คุณนุ่นนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า เมษายนนี้ที่วัดศรีเมืองทองห้วยยายจิ๋วจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ